มาทำให้ฉันมีความหวังว่าคราวนี้
มันอาจจะมาให้โชคจริงก็ได้

อยู่ดีจ้ะ สุขสบายดีหรือไร

เพราะเจ้าหน้าที่เข้ามาหาถึงที่แบบนี้ก็ต้องพากลับไปด้วย

นั่นก็คืองูคุณผู้ชม

แล้วก็แอบเลื้อยเข้าไปอยู่ในบ้านหลังนี้ค่ะ
อำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเซาแล้วก็ไม่ได้ไปในบ้านอย่างเดียว
ไม่รู้ว่าเข้าไปในรถเข้าไปซอกไหนอะไรยังไงบ้าง
ก็งานนี้บอกเลยว่าร้อนถึงพี่กู้ภัยแหละค่ะ
ต้องนำอุปกรณ์มาช่วยในการตามหามาส่องมาดู
แล้วก็ตามจับเจ้างูตัวนี้ซึ่งงูตัวนี้ค่ะ
หลังจากที่จับตัวได้เนี่ยทราบว่าเป็นงูทางมะพร้าวสีน้ำตาล
ความยาวประมาณหนึ่งเมตรมันซุกซ่อนตัว
แล้วก็ชูหัวออกมาทักทายเจ้าหน้าที่กู้ภัย
อยู่นี่จ้ะอยู่นี่จ้ะแบบเนี้ยโอ้ย
คือมันชูคอ ขึ้นมาเตรียมแล้วใกล้จับละ วันนี้จะได้ จับไหมเนี่ย เออ
ทักทายแบบชูหัว ออกมาคือความยาวมันก็ประมาณเมตรหนึ่งอะนะ
แต่ว่าด้วยความที่ว่ามันมีความปราดเปรียว

มันก็เลยเลื้อยหนีไปซ่อนตามซอกต่างภายในกระโปรงหน้ารถอีก โอ้
เจ้าหน้าที่ก็พยายามหางูกันอยู่พักใหญ่ก็หาไม่เจอค่ะ
ก็เลยให้เจ้าของรถเนี่ยสตาร์ทรถ
พอสตาร์ทรถแล้วก็นำยาฉีดยุงมาฉีดฉีดฉีด

พอมันมีกลิ่นเหม็นมึนงงเนี่ยมันจะหนี

งูมึนงูงง
มึนนะครับมันก็เลยเลื้อยลงมาใต้ท้องรถ
แล้วก็เลื้อยเข้าไปหลังตู้วางรองเท้าแบบนั้น

เพราะว่าเจ้าของรถก็ต้องมาเลื่อนรถออกไป
เพื่อจะให้เจ้าหน้าที่เนี่ยรื้อตู้รองเท้า
แล้วในที่สุดก็พบงูตัวดังกล่าวนอนขด

มันก็ยังคงเลื้อยหนีเลื้อยไปเลื้อยมา

ก่อนจะมีการเลื้อยผ่านช่องด้านหลังตู้รองเท้าไปอีก

เนี่ยเจ้าหน้าที่ก็เลยใช้ไม้ถูพื้นกดลำตัวมันกดไว้

จับมันกว่าจะจับได้สำเร็จโอ้ยสิ้นฤทธิ์เหมือนกันเนาะ
หลังจากที่จับมันแล้วก็เนี่ยค่ะนำไปใส่ถุงกระสอบ

เจ้าของบ้านชื่อว่าคุณสุรสักพิมลศรี

ตอนที่กำลังล้างรถอยู่หน้าบ้านเพลินเนี่ยนะ

เปิดกระโปรงหน้ารถเพื่อที่จะล้างทำความสะอาดห้องเครื่องด้วย
แล้วระหว่างนั้นหางตานะมองเห็นอะไรแว๊บ
เงาดำตะคุ่มตะคุ่มชูคออยู่
ตอนแรกตกใจมากเพราะคิดว่าน่าจะเป็นงูเห่า

ด้วยความตกใจเดินหนีออกมาก่อนดีกว่า
แล้วให้ภรรยาโทรแจ้งเจ้าหน้าที่กู้ภัยมาช่วยจับงู
เขาเลยเขาก็เลยเฮ้ยมีความหวังว่าไอ้เจ้างูทางมะพร้าวตัวนี้อาจจะมาให้โชคให้ลาบกับเขาก็ได้นะ